ช่วงเวลานี้บางพื้นที่นะคะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร

แล้วก็มีการนำเครื่องจักรเข้ามาอำนวยความสะดวก
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกี่ยวข้าวเครื่องนวดข้าว
เพราะว่าจะทำให้การทำงานค่อนข้างเร็ว

อยากจะให้คุณผู้ชมที่ทำงานกับเครื่องจักรเหล่านี้ระมัดระวัง
เพราะว่าที่จังหวัดลำปางเกิดเหตุสลดขึ้นมาค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาทำงานเกี่ยวกับเครื่องนวดข้าวเนี่ยนะคะ
ถูกเครื่องนวดข้าวดูดร่างลงไปในเครื่อง

แต่ทีนี้มันไม่หยุดทำงาน

และเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันก็เกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างเข้าไปช่วยเหลือ
ผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกเครื่องสีข้าว
ดูดแขนเข้าไปจนแขนหักเลยค่ะ
นาข้าวบ้านเขาพรมสุวรรณหมู่ที่ห้าตำบลแซอ
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
หน่วยกู้ภัยสว่างและกู้ชีพโรงพยาบาลวัฒนานคร
ใช้เครื่องตัดทางตัดที่ครอบเครื่องสีข้าวออก
เพื่อที่จะช่วยเหลือนายจำนงอยู่เรื่องรำอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งถูกเครื่องสีข้าวดูดแขนติดอยู่ภายในเครื่องค่ะ
หน่วยกู้ภัยต้องใช้เวลาสองชั่วโมง
จึงสามารถนำแขนของนายจำนงออกมาได้
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายเพ็ญดูเรืองรำพ่อของนายจำนงเล่าให้ฟัง
ว่าลูกชายทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล
นคร หลังเลิกงานก็เลยมาช่วยช่วยสีข้าวกลับมาสีข้าวที่บ้าน อุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่ายังเคราะห์ดีนะคะที่นายนิพนธ์ แค่แขนหักไม่ถึงกับเสียชีวิต
หลังจากนี้ครอบครัวบอกว่าจะเลิกใช้เครื่องนวดข้าวไปเลย

โดยจะหันไปใช้วิธีเกี่ยวและนวดข้าวด้วยคนแทนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้สลดเลยนะคะ
เสียชีวิตเลยนะคะที่ลำปางค่ะ
นายไหมวงคำลืออายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
ถูกเครื่องนวดข้าวตอนแรกบดจนขาหักก่อนนะคะ
กระดูกแตกและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
นำเครื่องนวดข้าวมารับจ้างที่ทุ่งนา
ซึ่งในไหมยืนอยู่ด้านบนเพื่อที่จะป้อนข้าวลงไปในเครื่อง
โดยมีเจ้าของนาช่วยส่งข้าวให้จากด้านล่าง
ทีนี้ขณะที่เกิดเหตุนะคะมัดข้าวเกิดเข้าไปติดในเครื่อง
นายไหมผู้ตายเลยใช้เท้าด้านขวาเนี่ยเหยียบครับ
แต่ทีนี้เกิดการพลาดถูกเครื่องนวดข้าวดูดเท้าเข้าไปก่อน
หลังจากนั้นก็ดูดขาเข้าไปทีนี้เครื่องไม่หยุดทำงานสิคะ
ร่างเข้าไปเกือบครึ่งตัวเลยตอนนั้น
และระหว่างนั้นนายไหมเนี่ยยังพอมีสติอยู่บ้าง
ตะโกนให้เจ้าของนาซึ่งอยู่ด้านล่างเป็นคนส่งข้าวให้
ปิดเครื่องให้หน่อยปิดเครื่องให้หน่อย
แต่เจ้าของน้ำไม่รู้ว่าปิดเครื่องตรงไหน

ก็เลยทำให้เครื่องนวดข้าวกลืนและบดร่างของนายไหมจนเสียชีวิตค่ะ ครับ